กลับมาเพิ่มพลังกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมพาไปที่ตลาดภูนทรัพย์จังหวัดปฐุมธานี
เพราะที่นี่มีร้านขายข้าวเหนียวไก่ทอดมหาชน
ซึ่งเป็นเมนูโปรดหลายคนรวมถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้
นักร้องเสียงดีผิวสวยรวยบุญพี่ปานธนพร
สวัสดีครับ คิดถึง สวัสดีค่ะ

ยงดีผิวสวยรวยบุญดิฉันพูดถูกถูกไหม

อะไรก็ได้ชอบ ให้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง งั้นเหมาะกับข้าวเหนียวไก่ทอดเลยนะ
ได้เลยค่ะเป็นของโปรด คุณผู้ชมต้องบอกว่าข้าวเหนียวไก่ทอด
ร้านนี้นะเขาบอกว่าเป็นร้านมหาชนคนนิยมจริง
อยู่ใกล้กรุงเทพที่ตลาดภูนทรัพย์ปฐุมธานีค่ะ
ไปกันเลยคุณผู้ชมร้านนี้นะ

ชาวบ้านเท่านั้นเขาก็ร่ำลือจนตลอดข่าวต้องลงไปดูบรรยากาศนี่แหละนะคะ

นี่คนเยอะจริงคึกคักมากนะคะ
เดินดูแล้วก็จริงมีของกินของหาซื้อเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะคะ
แต่ที่จะแนะนำเป็นเมนูแรกเนี่ยนะคะก็คือ

ยอดฮิตยอดนิยมนะกินได้ทุกเพศทุกวัยจริง

นี่ต้องบอกนะคะว่าแม่ค้าเขาขายให้แบบจัดหนักจัดเต็ม

ตายแล้ว ห่อแน่นมากทั้งข้าวเหนียวทั้งไก่ทอด
แล้วเชื่อไหมพี่ปานคุณใบตองคุณชนะห่อนี้ยี่สิบบาทเท่านั้น

ขายแค่ยี่สิบบาท เท่านี้จริงคุ้มมากนะคะสำหรับคนกินเนี่ย
ถามว่าเอากำลีกำไรมาจากไหนล่ะจ้าแม่ค้าแม่ค้าคนสวยใจดีคือนางสาววีราพรหรือคุณอายค่ะ
บอกว่าที่ขายถูกแบบนี้นะกำไรอาจจะน้อยก็จริงเถอะ
แต่ว่ามีความภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ทำของอร่อยๆราคาประหยัดให้ลูกค้าได้ซื้อได้หากันอืม ครับค่ะ
ใครทานอิ่มแล้วเขาก็จะนึกถึงเราแล้วก็บอกต่อใช่ไหมแล้วก็แนะนำกันมาว่าร้านนี้ให้เยอะจริง
เขาก็รู้สึกว่านี่เป็นบุญของเขาเป็นสิ่งดีที่เขาได้รับด้วย
พี่ปานคุณชนะคุณใบตองเชื่อไหมคือลูกค้าเนี่ยชอบมากจนกระทั่งว่าตั้งฉายาให้กับร้านนี้เลยว่าเป็น
เหนียวไก่ทอดขวัญใจคนจน
ตอนขึ้นจากเตานะ ตอนสะเด็ดน้ำมันเนาะ เนาะ ใช่ครับ
ร้อนๆเนี่ยนะครับเคี้ยวไปปุ๊บโอ้โห ลิ้นพองเลยดิ อร่อย
ก่อนคุณก็
แล้วนอกจากไก่ทอดแล้วนะคะใครที่ชอบตับทอดกึ๋นทอดหมูกระจก
มีกรึบหนึบหน่อยแล้วแต่นะ ใคร ชอบแบบไหน ค่ะห่อเดียวอยู่เลยนะ
อุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดภูนทรัพย์อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็น
ขายไปแป๊บนึงทุ่มนึงหัวค่ำเนี่ยก็หมดแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองแวะเวียนกันไปดูนะคะคำนวณเวลาให้ดี
ถามพี่ปานดีกว่าประสบการณ์การทานไก่ทอด
เฉพาะพวกไก่ทอดหาดใหญ่ปักตรงปักใต้เนี่ยเคยไปทานใช่ไหมครับ?
บ่อยค่ะ เมื่อก่อนทัวร์คอนเสิร์ตที่หาดใหญ่บ่อย
จะไปถึงก็จะพุ่งไปที่ร้านนั้นก่อน
ความสุขของเรามันก็อยู่ที่การกินเลยนะ